คุณผู้ชมรอข่าวนี้อยู่หรือเปล่าแต่ผมยอมรับแล้วผมรอข่าวนี้อยู่
ผู้ชายที่ก่อเหตุเตะก้านคอผู้ชายคนที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะละเนี่ย
เขามอบตัวแล้วนะเข้ามอบตัวแล้ว
แล้วคนเจ็บเนี่ยยืนยันเลยนะว่าเขาไม่ได้มองหน้าผู้ชายคนนี้เลย
นี่ครับโอ้โหเป็นเหตุรุนแรงจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ๊น้อยอยู่ที่ตะบนเสม็ดอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ
ภาพเหตุการณ์คงไม่ต้องบรรยายแล้วคุณผู้ชมได้เห็นหลายรอบแล้ว
วันนี้ทีมข่าวไปเจอกับนายสลาวุฒิอายุยี่สิบสองปีครับ
วันเกิดเหตุผมไม่ได้มองหน้าเขาเลยพี่แล้วแล้วมองอะไร
ผมมองไปที่รถผมที่จอดอยู่ข้างหน้า
กลัวรถที่จอดอยู่ริมถนนจะถูกเฉียวถูกชน
แต่จู่ผู้ก่อเหตุก็มาหาเรื่อง
ว่ามองหน้าเขาแล้วเตะก้านคอผมเลยผมโกรธมากนะ
ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดผมจะไม่ยอมความ
ผมจะไม่รับคำขอโทษแล้วรับอะไร

ผมผมไม่ได้มองเลยครับใช่ผม
ผมมองรถฝั่งตรงข้ามครับเพราะว่ารถกับรถ

หลังจากนั้นเขาเขาทำยังไงบ้างอะ
ผมไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรผมก้มเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวครับ
รู้สึกตัวนี้คือวูบไปได้ไง

พูดไปเลยก็มาขอโทษมาอะไรแต่เราเขาจะคุยเขาไม่ได้ไง

ก่อนผมจะอ่านคุณผู้ชมลองเดาเล่นก่อนว่า
คนที่มามอบตัว จะให้เหตุผลว่าไงฮะ ผมมองรถฝั่งตรงข้ามครับเพราะว่าพอดี
ล่าสุดเมื่อเวลาบ่ายสามโมงครึ่งที่ผ่านมา
ญาติพาตัวนาย จุรินสุเวชสกุลอายุยี่สิบเจ็ดปี
ผู้ชายที่เตะเข้าก้านคอไอ้น้องคนเมื่อกี้ที่ที่เจ็บเนี่ย
มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.เสม็ดแล้วครับ
ญาติอ้างว่า ญาติอ้างว่าผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตครับคุณผู้ชม

ต้องดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายครับ